พูดถึงณเดชนยายาเจอตัวแล้วก็ต้องรีบคว้ามาคุณผู้ชม
เพราะว่าภาพที่ไปสวีทที่แพรรี่
แล้วก็ไปถามถ่ายถึงแบบโมเมนต์นั้นนะคะ

เห็นบอกตอนแรกว่าจะทำเป็นจะเซอร์ไพรส์
ไม่บอกนะว่ามีรถหรูมารับ
หลอกน้องว่าเอารถตู้ธรรมดามารับ
แต่ปรากฏก็เป็นภาพที่เห็นที่นางถ่ายลงโซเชียล
เนี่ยค่ะรถนี้เลยแล้วก็เที่ยวกันสองคนอะ
แฮปปี้มากรวมไปถึงเรื่องแหวนที่นิ้วเนี่ยคุณผู้ชม

น้องยายาเบรกนิดนึงบอกว่าเป็นแค่เครื่องประดับนะคะ
ไปฟังโมเมนต์น่ารักของคู่นี้กันเลยค่ะ

อืมฟินมาก
ค่ะหลายคนมองว่าแบบมีการเตรียมตัวความเตรียมพร้อม เออ แสดงว่าคนนี้เขาก็เอาไปตามเรา หนู fitting ก่อนไปค่ะ เสื้อผ้าทั้ง คู่หนูหนูหนู
บังคับให้หนูเอาไปแล้วบังคับให้เขาใส่ค่ะ นานๆที

ผมมีอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะฮะ

ทุกคนก็ว้าว ใช่

ที่บอกว่าน้องยายาไม่ให้สัมภาษณ์วันที่ซ้อมคอนเสิร์ตไทเทเนียม

ใช่นะคะซึ่งน้องย่าบอกว่าพร้อมจะให้สัมภาษณ์เสมอค่ะ

ไม่มีอะไรเบลแมวความรักไม่ต้องปิดหรอก

หนูบินกลับมาค่ะแล้วก็หนูไปทำงานตอนเช้า
ตอนที่ไปถึงทีมงานบอกหนูว่ามาสัมภาษณ์พี่ไทเท

หนูก็เลยซ้อมไปของหนูด้วยที่หนูไม่รู้
แล้วหนูตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็เห็นว่าพี่รอหนู

หนูว่าพร้อมที่จะสามอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนลงรูปหนูพร้อม
หนูพร้อมที่จะที่จะสัมภาษณ์อยู่แล้ว

แล้วก็ขอบคุณแม่ปลาด้วยที่อุตส่าห์โทรมาค่ะ
หมากคิมก็ไปแสดงความดีด้วยนะคะกับนาคีสองค่ะ

ความสามารถแบบใหม่ของน้องยายา
ไปพิสูจน์ความสามารถกับเธอกันได้นะจ๊ะ